บอกเลยว่าเรื่องฝีไม้ลายมือของพี่แหม่มเนี่ย

เพราะว่าฝีมือการแสดงเนี่ยระดับขั้นเทพ
แล้วจะบอกเลยนะคะว่าพี่แหม่มเนี่ยนะเขาเป็นอีกหนึ่งคน
ที่ได้ร่วมงานกับดารารุ่นน้องเยอะมาก
เรียกได้ว่าเป็นคนที่ส่งบทให้กับดาวรุ่งยุคใหม่หลายต่อหลายคนเลยคุณผู้ชมค่ะ
ตั้งแต่ละครดังเลือดข้นคนจางคุณจำได้ไหม

พี่แหม่มเนี่ยประกบดาวรุ่งแบบยกทีมทั้งต่อธนภพไอซ์พาริสเจเจกฤษณภูมิ
รวมไปถึงสามหนุ่มทรินิตี้ด้วย
หรือจะเป็นละครเรตติ้งดีส่งท้ายปีที่แล้วก็ปะทะกับนักแสดงรุ่นน้องอย่างกระทิงขุนนรงค์
จนละครเนี่ยโอ้โหดังเปรี้ยงป้าง
ไหนจะโฉบมารับงานซีรีส์วายอีกก็ได้เจอหนุ่มเจนซีอีกหลายเรื่องเลยคุณผู้ชมดูเอา
เรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่หัวใจวัยรุ่นสุดเลยนะคะ
และสิ่งหนึ่งค่ะที่นักแสดงรุ่นน้องหลายคนพูดถึงพี่แหม่มคืออย่างแรกเลยนะเขาบอกเกร็ง
คือด้วยความว่าพี่แหม่มเนี่ยเป็นนักแสดงที่แบบว่าฝีมือขั้นเทพใช่ไหม
แต่เด็กบอกนะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นรักเลย
เพราะว่าถึงพี่แหม่มเนี่ยจะมีฝีมือทางการแสดงขั้นเทพแค่ไหน
แต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่เขาเข้าถึงเข้าใจ
และช่วยส่งอารมณ์ให้อย่างเต็มที่
อย่างล่าสุดค่ะในละครเรื่องรักร้าย
เจ้าตัวเนี่ยได้ร่วมงานกับหนุ่มฮอตยุคนี้เลยก็คือมิวสุภาษิต
คนนี้ถึงแม้ว่างานแสดงเนี่ยจะมีหลายเรื่องแล้ว
แต่ในด้านละครเนี่ยถือว่าเป็นบทนำเต็มตัวเรื่องแรกเลยเรื่องนี้นะคะ
ซีนแรกที่หนุ่มมิวต้องถ่ายก็ต้องเจอกับพี่แหม่มนี่แหละค่ะ
แน่นอนมันก็มีทั้งความเกร็งความตื่นเต้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มมิวเขาพูดถึงความน่ารักของพี่แหม่มกันหน่อยค่ะ
ผมโดยส่วนตัวไม่เคยเล่นกับพี่แหม่มมาก่อน

แล้วเวลาเล่นกับเขาเขาส่งพลังมาเต็มที่มากเลย
คือซีนแรกที่ผมเข้ากับพี่แหม่มครับ
ดันเป็นซีนที่ตัวละครเจอกันครั้งแรกเหมือนกัน เออ
ก็เลยมีตัวละครจะมีความที่ เอ๊ะออกกันอยู่

ก็เลยแบบรู้สึกว่าสนุกที่ได้เข้า

นะอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวแม่

รับบทนำเป็นเรื่องแรกประกบคู่กับพี่แหม่มต้องจัดจ้านแน่นอน
ใจเย็นนะลูกเดี๋ยวดังแน่นอนลูก